สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้หลายคนบอกว่าท้องฟ้าเนี่ย
มืดครึ้มจริงค่ะคุณผู้ชมและเผลอแป๊บเดียว
วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้ถ้าเกิดใครวางแผนไปเที่ยวไหน
อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าเราพบว่าหลายพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนตกค่ะ
มีสองปัจจัยหลักคุณผู้ชมที่ทำให้ฝนเข้ามาตกในระยะนี้
ปัจจัยแรกก็คือลมฝ่ายตะวันตก
ที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะ

ขณะเดียวกันค่ะลมใต้ยังคงหอบนำความชื้น
อย่างต่อเนื่องนะคะพัดเข้าปกคลุมประเทศไทย
ผสมโรงทำให้เกิดฝนตกในหลายพื้นที่ค่ะ
หลายคนบอกว่าพอเลิกงานเนี่ยจะขับรถกลับบ้าน

ฝนที่เข้ามาตกในช่วงนี้นะคะมีประโยชน์อยู่คุณผู้ชม